ตามความคืบหน้าเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายสายเมื่อวานนี้
ตำรวจสพรัศดาจังหวัดตรังได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีเด็กอายุแค่ประมาณเจ็ดแปดเดือนนะคะ
ถูกรถโฟล์กลิฟท์ที่เป็นรถยกอะค่ะ
ทับจนเสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเหมือนกับว่ามีพี่เลี้ยงซึ่งท้องอยู่ด้วยนะ
ท้องเจ็ดแปดเดือนแล้วอะค่ะอุ้มหนูน้อยคนนี้
เข้าไปในพื้นที่ที่เขากำลังยกไม้ยกอะไรกันอยู่อืม
ปรากฏว่าคนขับรถโฟล์คลิฟต์บอกว่าตัวเองก็ตกใจ
พื้นที่ตรงนี้ไม่ให้คนเข้าไปคนที่ไม่ทำงาน

แต่พี่เลี้ยงคนนี้ก็อุ้มเด็กเข้าไป
คนขับก็ตกใจพี่เลี้ยงก็ตกใจอืม
เหมือนกับล้มเด็กร่วงลงไปอะค่ะครับ
แล้วรถก็เลยทับเด็กเสียชีวิตนะคะอ่า
ตำรวจภูทรรัศดาจังหวัดตรังไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงงานรับซื้อแปรรูปไม้ยางพาราแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สองตำบลหนองบัวอำเภอรัศดา
เพราะว่าทางตำรวจได้รับแจ้งว่าเด็กตกพื้นเสียชีวิต
ก็ไปพบร่างเด็กนะคะเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
อายุประมาณเจ็ดแปดเดือนเองคุณผู้ชมครับ
สภาพคือนอนหงายจมกองเลือดที่กระโหลกศีรษะท้ายทอยเปิดเป็นแผลชะกันนะคะ
คือเป็นภาพที่สลดใจมากแล้วก็ใกล้ใกล้กัน
มีรถโฟล์กลิฟท์ที่เป็นรถยกจอดอยู่ด้านหน้า
มีไม้ยางพาราแปรรูปยกค้างอยู่กองใหญ่เลยนะคะ
ส่วนหนึ่งหล่นกระจัดกระจายอยู่บนพื้น
พันธุ์ตำรวจรีอำนาจศรีสุวรรณโนสารวัตรสอบสวนสพรัศดาบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็เรียกคนขับรถโฟล์คลิฟต์มาสอบสวนนะคะ
ชื่อว่านายอัครชัยล่องกุลบุตรอายุยี่สิบหกปี
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุกำลังทำงานอยู่
เป็นจังหวะที่กำลังยกไม้ยางพาราแปรรูป
จากที่หนึ่งไปไว้อีกที่หนึ่ง
จู่มีหญิงสาวชาวพม่านะคะ
มารู้ว่าเป็นป้าของเด็ก
ป้าคนนี้ก็ท้องอยู่ท้องเจ็ดแปดเดือนได้
อายุประมาณสามสิบก็อุ้มหนูน้อยเด็กผู้หญิงคนนี้
อายุเจ็ดแปดเดือนเข้ามาในจุดที่รถโฟล์กลิฟต์กำลังทำงานอยู่
ตัวคนขับเขาอ้างว่าเขามองไม่เห็นค่ะ
จุดตรงนี้เป็นโกดังเก็บไม้ยางพาราแปรรูป
แล้วก็เป็นพื้นที่ห้ามคนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
คนขับเขาบอกว่าเขาก็ตกใจป้าเด็กก็ตกใจต่างคนต่างตกใจ
ป้าก็พยายามจะอุ้มเด็กหลบรถแต่เกิดล้มกระแทกพื้นเด็กหลุดมือ

เป็นรถโฟล์กลิฟท์ที่เขาจะเนี่ยเอามีที่สอดเข้าไปแล้วก็ยกของขึ้นมาเนี่ย
เด็กก็เลยเสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุนะคะ
ป้าของเด็กเนี่ยเขาก็บาดเจ็บนะแล้วเขาท้องอยู่ด้วยเจ็ดแปดเดือนเนี่ยค่ะ
ก็ส่งโรงพยาบาลนะคะเพราะกลัวว่าเด็กในท้องจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อยู่ที่โรงพยาบาลตรังเด็กก็ปลอดภัยดีนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็เลยบอกว่ายังไม่ได้ตั้งข้อหาคนขับรถโฟล์คลิฟต์นะคะ
แต่ก็อาจจะเข้าข่ายความผิดประมาท แต่ต้องรอการสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ต้องตรวจสอบป้าของเด็กที่อุ้มเด็กมาด้วยนะคะ
ว่าทำไมถึงเข้าไปในเขตห่วงห้ามในพื้นที่ที่เขาทำงานกันอยู่แบบนี้
แล้วก็ต้องรอผลตรวจจากแพทย์ถึงสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ศพของเด็กก็ไปที่วัดแล้วนะคะเพื่อทำพิธีทางศาสนา
โรงงานไม้ก็แสดงความรับผิดชอบจัดการทำศพให้
แล้วก็ดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ